คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ราชธรรมและผู้ต้องขังในเรือนจำพิเศษมีนบุรี
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมของเรือนจำพิเศษมีนบุรีพร้อมด้วยผู้ต้องขัง

โกนศีรษะและรักษาศีลห้าและศีลแปด
พร้อมเจริญจิตภาวนาเป็นเวลาเจ็ดวัน

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรี

ถือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังภายในเรือนจำ
ได้แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ซึ่งผู้ต้องขังทุกคนต่างสมัครใจ

โอกาสของคนที่อยู่ข้างในนี้

ทางเรือนจำพิเศษมีนบุรีก็เลยเกิด

นอกจากการบำเพ็ญจิตภาวนาใน

สวดมนต์ในทางปกติ
ที่ทางทุกเรือนจำทั่วประเทศนะครับ

แต่เรือนจำพิเศษมีนบุรีก็

มีความเข้มข้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ

ขณะที่หนึ่งในผู้ต้องขัง

ถึงเหตุผลที่อยากเข้าร่วมโครงการนี้

เราอาจจะเคยผิดพลาดในสังคมที่เราเคยอยู่ครับ เราอาจจะไม่เคยทำความดีตอนอยู่ข้างนอกนะครับ ก็เลยมีโอกาส
ถึงแม้เราต้องสูญเสียพ่อหลวงเราไป

ก็จะปฏิบัติให้ได้ครับ

มีการอารัธนาพระศักยวงศ์วิสุทธิ์

เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เทศนาแก่ผู้ต้องขัง

ยังมีเจ้าหน้าที่ราชธรรมอีกห้านาย
สมัครใจเข้าร่วมโครงการค่ะ โดยมีนายนิมิต ทัพพวาน
รองอธิบดีกรมราชธรรมผู้พิพากษาและข้าราชการตำรวจในพื้นที่
ที่ร่วมปลงผมส่วนผู้ต้องขังที่นับถือศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม
ทางเรือนจำก็ได้จัดให้ผู้นำทางศาสนาเข้ามาทำพิธีตามหลังปฏิบัติตามของศาสนานั้นๆค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการก็เช่นเดียวกันนะคะ
ชาวสมุทรปราการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ที่วัดราชนิยมธรรมหรือว่าวัดคลองสี่หมู่สิบสองตำบลบางปลาในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
มีพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีประสบกนิกรชาวจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมบวชพระ สิบสาม รูป และสามเณรจำนวน สาม รูป
จากการสอบถามพระรูปหนึ่งที่เข้าอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ก็เปิดเผยความรู้สึกว่า
ตั้งใจที่จะบวชถวายพระราชกุศลโดยตรง หลังจากที่ติดตามดูข่าวในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาตลอด
ท่านทรงงานหนักเห็นแล้วก็น้ำตาไหลทุกครั้งไม่อยากให้พระองค์เสด็จสวรรคต
อยากให้ทรงอยู่จนถึงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ พรรษา ทราบจากผู้ใหญ่ที่เล่าให้ฟังด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยเสด็จพระราชดำเนินไปวางแผนงานให้ชาวจังหวัดสมุทรปราการหลายต่อหลายครั้ง
ช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ทุกครั้ง ตัวเองและชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
พอทราบข่าวว่าที่วัดจัดพิธีอุปสมบทหมู่เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระองค์
จึงเข้าร่วมในการอุปสมบทครั้งนี้ทันที และจะขอบวชไปเรื่อยๆ โดยยังไม่มีกำหนดลาสิกขาค่ะ